คุณผู้ชมคะบรรยากาศตรุษจีนเดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะ
บรรยากาศวันจ่ายเป็นยังไงกันบ้างพาไปหลายจังหวัดเลยนะ
เริ่มต้นกันที่แรกกันก่อนเลยค่ะที่อุทัยธานี
นี่คนเขาก็ไปหาซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้มงคลนะคะ
เตรียมกันแล้วในวันจ่ายวันนี้ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศก็คึกคักนะคะ
ปีนี้เครื่องเส้นไหว้มีการปรับราคาสูงขึ้นแต่ก็สูงขึ้นไม่มากค่ะ
อย่างผลไม้มงคลพวกกล้วยหอมส้มสาลีแอปเปิ้ลชมพู่อังุ่นพวกนี้
ราคาขายเฉลี่ยเนี่ยขึ้นจากช่วงก่อนตรุษจีนสักประมาณ ห้า บาท สิบ บาทนะคะคุณผู้ชม
ส่วนราคาเนื้อหมูเนี่ยยังไม่ได้ปรับราคานะ
เพราะว่าปรับขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
แต่เป็นที่น่าสังเกตนะว่าปีนี้ชาวไทยเชื้อสายจีน
ซื้อของเส้นไหว้เพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงสองสามปีที่ผ่านมา

พอสถานการณ์โควิดดีขึ้นเออคนก็เลยจะจับจ่ายมากขึ้นนะคะ
ส่วนคนที่มีฐานะหน่อยก็จะซื้อของเส้นไหว้เพิ่มขึ้นไปอีก
เพราะเขาเชื่อว่าอะไรรู้ไหมถ้ายิ่งเพิ่มของเส้นไหว้
สิ่งที่ตามมาคือความเจริญรุ่งเรืองเห็งค่ะ นะครับ
ส่วนที่นครสวรรค์โอ้โหที่นี่นะนครสวรรค์นะ
เมืองแห่งมังกรทองนะก็คึกคักเหมือนกันในช่วงเทศกาลตรุษจีน
นี่ตั้งแต่เช้ามืดเลยคุณนะคนมาทำบุญตักบาทกัน
แล้วก็จับจ่ายซื้อของนะครับ
สำหรับราคาสินค้าปีนี้ที่ตลาดสดในเขตเทศบาลนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
ผลไม้มงคลที่นิยมในการไหว้เจ้ายังเป็นส้มสายน้ำผึ้ง
เริ่มต้นกิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ
กล้วยหอมหวีนะราคา๑๒๐บาท
เพิ่มจากราคาเดิมอีก สิบถึงยี่สิบ บาทต่อหวีเลยนะครับ
ส่วนอย่างอื่นก็มีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ขนมเทียนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ขนมเข่งกิโลกรัมละ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ บาท
ไก่ต้มสุกตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
เป็ดพะโล้ตอนนี้ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท
ส่วนหัวหมูนะฮะไม่ได้บอกราคาหัวมา
แต่บอกว่าหมูช่วงที่ต้มสุกชิ้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเชิดสิงโตมังกรยาวกันหน่อยค่ะ

ใช่ต้องไปที่โคราชเลย
ที่นี่เนี่ยนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนายสยามสิริมงคล
แล้วก็หลายภาคส่วนเขาแถลงข่าวค่ะ
จัดงานตรุษจีนโคราชจอมพลถนนหัวมังกรร้อยแปดปี ถนนแห่งวัฒนธรรม
เขาจะจัดขึ้นเนี่ยระหว่างนี้แหละค่ะ
ยาวไปจนถึงยี่สิบสี่มกราคมนะคะ
ไฮไลท์คืออะไรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่แหละ
เป็นการเชิดมังกรสิงโตความยาวห้าสิบห้าเมตร
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไปเที่ยวงานได้เจอได้เห็นแน่
นอกจากนี้นะคุณเขาจะมีขึ้นโต๊ะเสาดอกเหม๋ย
แล้วก็การแสดงพญามังกรทองเป็นการส่งมอบพลังนะ
โชคดีตลอดปีเถาะเลย
ที่สำคัญพอไปเนี่ยจะได้กลิ่นอายวัฒนธรรมไทยจีนนะคะ
อาหารการกินก็มีเป็นอาหารระดับพัฒนาคารของโคราช
แล้วก็ร้านอาหารในงานมีมากกว่า๑๒๐ร้าน

สำหรับใครที่อยากไปเขาจัดขึ้นยาวเลยค่ะ
ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ